เหตุสลดเกิดที่ภูเก็ตเช่นกันนะคะ
เมื่อวานนี้รถเก๋งคันหนึ่งขับมาช่วงยามเช้ามืด

ขับชนพระรูปนี้ตกลงไปคูข้างทาง

คุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดเนี่ยฮะเนี่ยเฉียวไปเลยอย่างเงี้ค่ะ
แล้วพระที่เดินเดินอยู่นี่ก็หายไปเลย
มอเตอร์ไซค์ที่ตามมารถพ่วงข้างตามมาก็งงกันเป็นแถบเลย
ค่ะ แต่คุณผู้ชม ใช่ คือขับมาดูเป๋ๆนิดนึงอะค่ะ พอชนเสร็จเขาชะลอ เหมือนเขามีจังหวะฉลับลงซ้ายเนาะ
แล้วก็กลับหนีไปเลยนะคะ ไม่ได้ลงมาดูดำดูดีอะไรเลย ครับ
ภาพวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ได้ทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ
ว่ามีรถเก๋งชนพระรุ่งโรธพัดง่วนอายุสี่สิบเจ็ดปี
ซึ่ง พระนี่นะคะท่านเป็นพระลูกวัดวัดวัดลัทธิวนารามหรือวัดใต้
เดินบินทบาทอยู่นี่แหละค่ะท้ายที่สุดแล้วก็มรณภาพ
ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะของเมื่อวานนี้ค่ะ
ผู้ก่อเหตุคนขับรถเก่งคันนี้แหละ
คือนางสาวยานพัฒน์สกุลบุญพาณิชย์อายุสามสิบห้าปี
เดินทางมามอบตัวกับตำรวจสพฉลองพร้อมกับรถคันที่ก่อเหตุแล้วนะคะ
รถเนี่ยสภาพด้านหน้านะคะทั้งกระจกแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยแตก
กระโปรงด้านซ้ายก็ยุบเหมือนกันกันชนด้านหน้าก็แตก
เจ้าหน้าที่ก็ยึดรถคันนี้เอาไว้ตรวจสอบ
คนขับรถเก่งให้การสารภาพนะคะบอกว่าเขาขับรถมาในวันที่เกิดเหตุจริง
แต่เขาไม่รู้ว่าเขาขับชนพระ คิดว่าชนเสาไฟฟ้าข้างทาง

ถ้าชนเสาไฟผมว่ารถเนี่ยจะยับนะ
แล้วเสาไฟจะอยู่กลางถนนได้อย่างไร
เสาไฟจะสีไม่น่าจะสดขนาดนี้
คือก็เป็นการให้การของเขานะคะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเขาไม่รู้จริงก็เลยไม่ได้ลงมาไปดูเหตุการณ์นะคะ
แต่พอดูข่าวรู้เลยว่าตัวเองเนี่ยขับชนพระ
ไม่ได้มีเจตนาหลบหนีก็เลยมามอบตัวกับตำรวจ
ตำรวจเลยแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เฉียวชนผู้อื่นได้รับอันตรายถึงแก่ความตายและหลบหนีนะคะ
แล้วก็ให้นำตัวคนขับเนี่ยไปตรวจแอลกอฮอล์ที่โรงพยาบาลนะคะ
ถ้าหากว่าเกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือถ้ามีแอลกอฮอล์เนี่ย
ก็คงจะต้องดำเนินการดำเนินคดีต่อไปด้วยเหมือนกัน
ก็เป็นเหตุที่เอามาแจ้งให้ทราบเตือนเป็นอุทาหรณ์

เพราะว่าบางพื้นที่อาจจะมีไฟส่องสว่างไม่ชัดเจนก็ได้
ขับรถขับราก็ระมัดระวังกันหน่อยแม้